มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะถูกทำร้ายร่างกายตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนปีที่แล้ว
ช่วงที่เธอถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยเธอท้องอ่อนด้วยสองเดือนนะคะ
คนที่ทำร้ายร่างกายเธอเนี่ยนะคะเป็นอดีตเพื่อนสาวเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดที่คุณอาเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียพร้อมทั้งคลิป
ที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคะเพราะว่าอยากให้คนที่ทำร้ายร่างกายหลานสาวเนี่ย
ได้รับรู้ว่าผลการกระทำทำให้คนหนึ่งคนคนหนึ่งตายและแท้งด้วย
หญิงสาวคนหนึ่งถูกผู้หญิงอีกคนหนึ่งทำร้ายร่างกายนะคะ
มีทั้งการฉุดกระชากจิกผมตบเตะกระทืบจับศีรษะฟาดกับพื้น
ท่ามกลางเสียงเชียร์ของเพื่อนผู้ก่อเหตุและบางส่วนก็ห้ามปราม
แต่หญิงสาวร่างใหญ่ที่สวมเสื้อยืดสีขาวจะเห็นลางเนี่ยนะ
ดูเหมือนจะยิ่งได้ใจกระหน่ำทำร้ายไม่หยุด
ที่เราให้คุณผู้ชมดูเป็นภาพนิ่งเนี่ยนะคะเพราะว่าทางญาติ
ทางญาติขอร้องนะคะขอร้อง จากคุณอาแล้วแหละตั้งแต่เริ่มแรก
ก็คือขอให้คุณอาที่เอาคลิปไปลงลบออกจากเฟซบุ๊กไปแล้ว
แล้วก็ขอร้องสื่อต่างด้วยนะคะบอกไม่ให้เป็นลักษณะที่เป็นคลิป
เป็นภาพเคลื่อนไหวเพราะมันเป็นการตอกย้ำความรู้สึกของครอบครัวนี้นะคะ
เราก็เลยนำเสนอให้เป็นภาพนิ่งแบบนี้เนี่ยนะคะสำหรับคลิปนี้ก่อนหน้านี้
ที่ถูกลบไปแล้วเนี่ยนะคะถูกโพสต์โดยคุณอาของหญิงสาว
ถูกทำร้ายร่างกายข้อความระบุแบบนี้
คุณการดารู้ไหมคนที่คุณตีเขาตายไปแล้วเพราะแท้งและช้ำในจนตาย
ประกอบกับป่วยเป็นโรคมะเร็งและไม่เคยบอกใครแม้กระทั่งญาติ
ตนมารู้ทีหลังก็ตอนเผาศพหลานสาวแล้ว
อกจากนี้ยังบอกด้วยว่าหลานไม่ได้โดนตีจนตาย
แต่ขณะนั้นหลานตั้งท้องอ่อนทำให้แท้งลูก
พอแท้งลูกไม่ได้ไปรักษาอาการแท้งจนทำให้อวัยวะด้านในเน่า
พอไปรักษาก็ทำให้รู้ว่าเป็นมะเร็งไปซะแล้ว
ก่อนจะเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ทีมข่าวเรารับทราบเรื่องนี้ก็เลยตรวจสอบข้อมูล
พบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคือที่ปรากฏในคลิป
ต้องย้อนกลับไปสิบสี่มิถุนายนปีที่แล้วค่ะ
ฝ่ายผู้เสียหายคือนางสาววันนภาแพงบุตรดีอายุ ยี่สิบ ปี

ที่สพปากน้ำปรานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังจากเกิดเหตุ
โดยตำรวจได้ติดตามคู่กรณีมาสอบสวน
และรับสารภาพว่าทำร้ายนางสาววรรณภาจริง
จึงได้ดำเนินการเปรียบเทียบในช่วงเวลานั้น
เป็นการเปรียบเทียบปรับไปตามกฎหมาย
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันแล้ว
ก็คือไม่ติดใจเอาความกันเนื่องจากเป็นเพื่อนกันมาก่อน
โดยผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายรับทราบ
และได้ลงลายมือชื่อในบันทึกประจำวันไว้
เป็นหลักฐานหลังเกิดเหตุแล้วนะคะ
กระทั่งอาของนางสาววรรณภาผู้เสียชีวิตเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่าหลานสาวเสียชีวิตแล้ว ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เนื่องจากแท้งลูกและภายหลังพบว่าเป็นมะเร็งจากเหตุการณ์ดังกล่าว
หลังจากนี้ตำรวจสพปากน้ำปรานนะคะจะดำเนินการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
รวมถึงผลชนสูตรศพของผู้ตายอย่างละเอียดว่าเสียชีวิตลงด้วยสาเหตุใด
หากพบว่าเป็นผลมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็คือถูกทำร้ายร่างกายวันที่สิบสี่มิถุนายนปีที่แล้ว
จะมีการย้อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ขณะที่ล่าสุดอาของหญิงสาวที่เสียชีวิตที่ตอนแรกเอาคลิปมาโพสต์ไว้เนี่ยนะคะลบโพสต์ไป
แล้วค่ะและโพสต์ข้อความใหม่นะคะบอกว่าครอบครัวตกลงกันแล้วว่าจะไม่แจ้งความ
เพราะอยากให้หลานจากไปอย่างสงบ
ส่วนที่โพสต์เป็นคลิปไปก่อนหน้านี้เพราะอยากให้คนที่กระทำกับหลานสาวได้รับรู้ว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ดี

วันนี้นี่เองนะคะครอบครัวและญาติของนางสาววรรณภาที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปากมดลูก
ได้นำศพมาทำบุญกระดูกให้กับผู้เสียชีวิตที่วัดรังศรีนิมิตร
นางอุบลมะกงป้าของผู้เสียชีวิตบอกว่าครอบครัวไม่อยากให้รื้อฟื้นแล้วก็ขอร้องให้หยุดแชร์คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
เพราะคลิปเนี่ยมันสร้างความสะเทือนใจให้แก่ครอบครัวซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะเมื่อหลานจากไปอย่างสงบแล้วก็ขอให้ทุกอย่างยุติลงแค่นี้ค่ะ ค่ะ